คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะ
เวลาเห็นลูกประสบความสำเร็จมันทั้งดีใจมันทั้งปลื้มใจนะคะ
บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราจะพาไปดูนะคะบรรดาคุณพ่อ
ที่เห็นลูกประสบความสำเร็จแล้วแต่ละคนมีอาการยังไงบ้าง
คู่แรกอยากจะให้ดูลูกของพี่บอลเชิญยิ้ม
เพิ่งรับปริญญาไปได้ไม่นานคุณผู้ชมค่ะ
พ่อเนี่ยโอ้โหดีใจมากแล้วก็ได้โพสต์บรรยายแบบละเอียดยิบเลยนะคะ
บอกว่าสิ่งที่พ่อคนนึงอยากเห็นและยอมเหนื่อยแลกทุกอย่าง
เพื่อให้ลูกได้เรียนจบรับปริญญาใส่ชุดคุยเพราะพ่อไม่มีโอกาส
แต่วันนี้พ่อได้เห็นพ่อดีใจมาก
ผมเข้าใจแล้วว่าเวลาลูกคนอื่นเรียนจบและรับปริญญามันเป็นยังไง

จากนี้ไปคือชีวิตของหนูแล้วนะลูกสาวของพ่อ
ลูกสาวของพี่บอลเนี่ยชื่อน้องไบร์ทนะคะน่ารักมากด้วยนะ
เรียกว่าอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำแต่บรรยายออกมาได้แค่นี้จริง
คนเป็นพ่อเนาะคุณผู้ชมตัวเองไม่มีโอกาสได้เรียน
แต่พอมีลูกพี่บอลทำงานทุกอย่างอดหลับอดนอน
วิ่งลอกรับงานวันหนึ่งหลายงานมาก
เพื่อหาเงินส่งเสียให้ลูกได้เรียนสูง
พอวันหนึ่งที่ลูกเรียนจบใส่ชุดคุยจะไม่ให้ดีใจได้ยังไง

ใช่แล้วค่ะอีกหนึ่งคนนะคะคุณผู้ชม

เออคนนี้ไงฉันจะพูดถึงอยู่เธอเอ๋ย
พี่ต้อยหมวกแดงเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นทางหน้าจอเท่าไหร่ใช่ไหม
แต่ล่าสุดเนี่ยลูกสาวเขาน้องซอง
รุ่นน้อง พ่วงด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง

จ๊ะมาให้คุณพ่อด้วยนะคะได้ภาคภูมิใจ

คุณผู้ชมดูภาพเอาเถอะนะรอยยิ้มเนี่ย
มันจะฉีกถึงรูหูอยู่แล้วค่ะ
หน้าบานสุดไปเลยจ้าสุดยอดไปเลยนะ
จากนี้ยังมีการจัดงานปาร์ตี้ฉลองความสำเร็จด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นภาพความสุขของครอบครัวนี้จริงน่ารักเนาะ
และพูดถึงสุดยอดคุณพ่อค่ะยกให้คนนี้เลยค่ะ
พ่อไม้พี่รมพรอย่างที่ทราบเนี่ยค่ะลูกสาวสามคนใช่ไหมคะ
ลูกสามทั้งสามคนแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลเรียนอยู่ต่างประเทศ
ที่ความเก่งของแต่ละคนไม่ธรรมดาค่ะ
ลูกสาวคนโตดิฉันเพิ่งไปงานแต่งงานเขามา
แล้วก็เพิ่งสละโสดไปมีครอบครัว
วันนั้นพี่ไมค์แกแบบปราบปลื้มใจมากแกพูดบนเวทีนะว่าแบบ
ส่งลูกสาวแบบถึงฝั่งอย่างสมบูรณ์แบบแล้วค่ะ
ด้านลูกสาวคนกลางคนนี้โอ้โหนี่ก็ปังไม่แพ้กันค่ะ
น้องแกรมมี่คือตัวจริงน่ารักมากนะคะ
แล้วก็เรียนทางด้านการเงินนะคะเกี่ยวกับหุ้นด้วย
ปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจนะคะที่แคนาดาเหมือนกันค่ะ
แต่เพิ่มเติมคือคว้าเกียรตินิยมมาฝากพ่อด้วยค่ะ
น้องมิ้วนะคะลูกสาวคนเล็กตอนนี้ก็เรียนทางด้านการตลาดอยู่ปีหนึ่งค่ะ
แบบนี้นะคะธุรกิจต่างที่คุณพ่อไมค์เขาปูทางเอาไว้
ปลาลงปลาร้าต่างนะคะลูกสาวทั้งสามคนก็จะได้เอาไปสานต่อธุรกิจของครอบครัวนะคะ
สุดยอดค่ะเห็นภาพแบบนี้เราก็ชื่นอกชื่นใจแทน
สาวเขาสายฝ่อนะสวยทุก

อนะคะทั้งสวยทั้งเก่งด้วยนะบ้านนี้